ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วหน่อยนะฮะ
ก็สืบเนื่องเกี่ยวข้องกับวัดดังที่นครสวรรค์ด้วยนะครับวัดห้วยด้วนนะฮะ
คือเมื่อตุลาคมปีที่แล้วปีหกสี่เนี่ยมีกลุ่มลูกศิษย์ของหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อพัฒน์
ท่านเป็นเกจิชื่อดังอายุท่านร้อยปีแล้วนะฮะ ของวัดห้วยด้วนที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
กลุ่มลูกศิษย์กลุ่มนึงเนี่ยไปร้องทุกข์กับทางตำรวจปป
บอกว่ามีกลุ่มวัยยาวัชกรของวัดแล้วก็คนใกล้ชิดของหลวงพ่อนะ
กลุ่มหนึ่งนะผู้ที่ดูแลเงินดูแลกิจนิมนต์อะไรต่างเนี่ย ค่ะ
ยักยอกเงินของวัดยักยอกเงินของหลวงพ่อ
วันนี้นะฮะตำรวจสอบสวนกลางสนทิกำลัง
บอกว่าเป็นปฏิบัติการปราบผีเปรต ไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่ง
ตามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่บอกว่านี่คือบ้านของนายสนอทองปรอน
เป็นวัยยาวัชกรของวัดเป็นหนึ่งในสี่คนสนิทของหลวงพ่อพัฒน์นะฮะ
หลวงพ่อพัฒน์แห่งวัดห้วยด้วนที่อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์
บ้านหลังนี้อยู่ในซอยหลังวัดห้วยด้วน ปรากฏว่าไปเจอทรัพย์สินเนี่ย
มูลค่าสามสิบกว่าล้านนะฮะ มีเงินสดสามล้านนะฮะ
ไปเจอบัญชีเนี่ยเป็นบัญชีเงินอีกเกือบสองล้านโฉนดที่ดินอีกหลายสิบฉบับ
มีรถยนต์ที่เป็นรถอเนกประสงค์อีกสองคันปืนอีกสี่กระบอก
เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นต่างวัตถุมงคลของวัดห้วยด้วนอีกเกือบสิบลัง
ก็สืบเนื่องมาจากที่มีคนไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้กับทางตำรวจนะฮะ
บอกว่ามีกลุ่มวัยยาวัชกรมีคนใกล้ชิดของหลวงพ่อเนี่ยมีพฤติกรรมต้องสงสัยทุจริตยักยอกเงินของวัด
มีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจเกี่ยวกับการบริหารจัดการกิจนิมนต์ แล้วก็การดูแลสุขภาพของหลวงพ่อพัฒน์
ซึ่งท่านก็อายุร้อยปีแล้ว อ่าแต่ต้องขยายผลต่อนะฮะ อ่า
เขาอาจจะถูกต้องก็ได้ที่ได้มานะครับ
ยังไงก็ต้องรอฟังตำรวจอีกทีนึง
ชุดสืบสวนเนี่ยตำรวจที่ลงพื้นที่เนี่ยสืบสวนสอบสวนพบว่าในช่วงปีหกสามถึงปีหกสี่
อันนี้ข้อมูลจากตำรวจนะฮะบอกว่ามีผู้ที่เขามีจิตศรัทธานำเงินมาทำบุญมามอบให้กับวัด
ห้วยด้วนที่นครสวรรค์ มูลค่าเนี่ยคิดเป็นเงินก็กว่าสองร้อยล้าน
แล้วมีหลักฐานว่ามีบุคคลใกล้ชิดหลวงพ่ออยู่สี่คนด้วยกัน ซึ่งก็ไม่รู้เป็นใครบ้าง
ตำรวจเขาอาจจะมีชื่อก็ได้นะเอาเงินของวัดไปเข้าบัญชีชื่อตัวเองเป็นเงินหกสิบสามล้านกว่าบาท
เจ้าหน้าที่ก็ได้อายัดเงินนี้กลับมาส่งมอบคืนให้กับหลวงพ่อพัฒน์แล้ว
แล้วก็เชิญบุคคลทั้งสี่มาสอบปากคำแจ้งข้อหาดำเนินคดี
ตอนนี้ยังต้องเร่งติดตามเงินในส่วนที่เหลืออีกหลายสิบล้านบาทเอามาคืน
อาจจะมีการผ่องถ่ายเป็นทรัพย์สินต่างซึ่งไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
นี่ปฏิบัติการปราบผีเปรตที่ตำรวจเขาใช้ชื่อนี้นะฮะ คุณนฤทธิ์บุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปที่วัดห้วยด้วน ก็อยากจะไปถามข้อเท็จจริงต่างว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
แม่มันเป็นยังไงกันแน่ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้มีตำรวจมีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยพาหลวงพ่อเนี่ยนิมนต์หลวงพ่อกลับมาที่วัดนะครับ
มาดูการก่อสร้างโบสถ์ที่วัดโคกกระถิ่นนะฮะ หลังจากที่ไปดูการก่อสร้างโบสถ์ที่นั่น
นี่ก็นิมนต์ท่านกลับมาที่วัดแล้วท่านก็สุขภาพ ไม่ค่อยแข็งแรง ค่ะ
นี่ก็นิมนต์ท่านลงจากรถ แล้วก็มีวิวแชร์มารอนะฮะ
แล้วก็นิมนต์ท่านเข้ากุฏิ ช่วงนี้ก็งดกิจนิมนต์
งดเยี่ยมด้วยทางลูกศิษย์บอกเพราะว่าท่านสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง
ได้เจอกับ หนึ่งในวัยยาวัชกรวัดนะฮะ แล้วก็เป็น วัยยาวัชกรวัด
ก็คือนายสนอทองปรอนอายุหกสิบหก
ที่ตำรวจไปตรวจค้นบ้านพักเมื่อวานนี้ฮะตามปฏิบัติการปราบผีเปรตนะครับ ตอนนี้ก็ยังทำงาน
วัยยาวัชกรวัดเหมือนเดิมนะครับ ถามนิดนิดเดียวว่าเออสิ่งที่เกิด แต่เขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลไว้เพิ่มเติมนะครับ
ที่คุณนฤทธิ์ถามไปก็บอกสั้นบอกเดี๋ยวก็รู้เอง
เราก็พยายามถามว่าเออพี่ถูกกันแกล้งหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นไปตามที่เขากล่าวหาใช่ไหม
เดี๋ยวดูตรงนี้นะฮะ
คือเราโดนกลั่นแกล้งจริงไหมอะลุงหน่อง แต่ก็รู้เองแหละ

แต่ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงใช่ไหมครับ
ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงใช่ไหมครับ
คืออยากฟังความทั้งสองฝ่ายครับว่าสรุปแล้วมันเป็นยังไง
พูดอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่า เพราะว่าอะไรอะครับ

แต่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นที่บ้านเมื่อวานก็ เจอทรัพย์สินก็มูลค่าก็สามสิบกว่าล้านอยู่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวต่างเนี่ยเดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจเขาขยายผลต่อกันแล้วกันนะ

แหมทุกวันนี้ที่วัดห้วยด้วน

ทุกวันนี้ก็เข้าถึงยากอยู่เหมือนกันนะ

ชาวบ้านที่เราได้คุยด้วยคนหนึ่งนะครับ
เข้าไปยังเข้าไปเลยไม่ได้ เออเนี่ยคนตามบ้านทำ อย่างผมเข้าไปก็ไม่ได้

หนูเข้าไปนี่แหละ คุณป้าเป็นคนในพื้นที่อยากเข้าไปนมัสการแก แกได้ไหม เออ เออ ไม่ให้ ไม่ได้ เคยเข้าไปแล้ว

หลวงพ่อพักผ่อนเข้าไม่ได้

บัญชีเจ้าของ มันผิดหรือมันถูก
แค่นี้เองผมไม่มีไม่มีอะไรมาก คือถ้าหากว่าคน
ผมก็คือใช่ แต่ถ้าหากว่าผมตาย ท่านจะคืนให้ลูกผมไหม

ไม่ได้พูดไม่ได้ว่าเขาจะเอาเอามาคืนบอกหรือเขาจะไม่คืน
มันก็ผิดของเขา
ข้อมูลจากชาวบ้านส่วนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับคือทางวัดเราก็พยายามจะถามข้อเท็จจริงต่างๆให้ว่าเออมันมีการยักยอกทุจริตอะไรเงินทำบุญเงินต่างๆของวัดหรือเปล่าเนี่ย มีรายงานว่าทางวัดเตรียมจะชี้แจงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าคนในวัดผู้ที่ดูแลวัดบอกว่ายังไม่ยังไม่ขอให้ข้อมูล
อะไร เนื่องจากตอนนี้อยู่ในระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจสอบเรื่องเส้นทางทางการเงินของบุคคลต่างๆในวัด อ่านี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่า โอ้โห มันจะเป็นยังไงต่อ ค่ะ อืมแล้วชื่อปฏิบัติการนี่โอ้โห ใช่ค่ะ ปราบ ผีเปรตเลย ครับ